อะข่าวต่อไปนี้ถามคุณผู้ชมถามคุณอุ๋ยคุณชิสาด้วย
ว่าค่ะ นานๆทีค่ะคุณ ปกติทำกับข้าวบ่อยไหม แล้วคุณล่ะ
เรื่อยนะคะ เรื่อยๆระวังกระทะไหม้นะครับ อย่าปล่อยเอาไว้ ทำไม
นานจนที่แบบไปทำอย่างอื่นแล้วลืมเหมือนเจ้าของ
ร้านขายอาหารตามสั่ง ติดแก๊สเอากระทะวางจะทอดไข่แล้วไปทำอย่างอื่น
ลืมมันไหม้มันร้อนเกินไปแล้วไฟมันลุก

นี่ไม่ได้ไหม้น้อยนะเกือบไหม้ทั้งร้านแล้วนะ

บางทีแบบทำไอ้นั่นไอ้นี่มัวแต่คุยเพลิน

นะฮะอันนี้คือร้านครัวหนองบัวรองครับ
เป็นห้องแถวครึ่งปูนครึ่งไม้

ที่บริเวณหน้าทางเข้าวัดหนองบัวรองอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของร้านตั้งสติได้หยิบถังดับเพลิงนี่
เจ้าของร้านเองนะ เอาถังดับเพลิงมาฉีดเองเลย เออนี่ โอ้โหค่ะ คุณพี่สติสุดยอดเลยนะคะ อืม
เมื่อกี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งอยู่ที่ข้างร้าน
สังเกตเห็นแล้วไฟมันลุกขึ้นมาลุกไหม้อยู่ในร้าน
ของอย่างที่เห็นตั้งสติดีฮะรีบวิ่งไปเอาถังดับเพลิงมาฉีด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตามาถึง
ดับเพลิงมาถึงทุกอย่างมันก็ดับหมดแล้วไง
ไม่ต้องพึ่งเจ้าหน้าที่แล้วนะฮะอันนี้ข้อดีของการมีถังดับเพลิง
เอาไว้ในร้านในบ้านต่างนะครับเบื้องต้น
แล้วดันไปทำธุระหลังบ้าน

แต่รอนานไปไปนานไปหน่อย

มันร้อนเร็วกระทะไหม้ไฟไหม้ขึ้นมา
โชคดีคนเขาเห็นก็รีบไปบอกให้เอาถังดับเพลิงมาฉีด
ลุกลามไปบ้านคนอื่นเขา
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอะไร
มีความเสียหายเพียงโต๊ะทำอาหาร
ที่มันโดนไฟไหม้ไป

คือหนึ่งแม่ค้ามีสติในการที่จะใช้ถังดับเพลิง
และสองมีทักษะในการใช้ถังดับเพลิง
ฉีดระงับเหตุได้ทันท่วงทีในช่วงแรก
ทำให้ไม่ลุกลามบานปลายออกไป ค่ะ เออ

ถ้าอย่างนั้นก็ทานเป็นฝ่ายทานแล้วกัน